เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุรถทัวร์ที่กำลังนำนักท่องเที่ยวจะไปตลาดโรงเกลือแล้วก็บ่อนกาซิโนฝั่งกัมพูชา
แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถบรรทุกที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
ทำให้รถเสียหลักข้ามเลนพุ่งชนกำแพงของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบเก้าคนด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นวินาทีที่ผู้โดยสารบนรถทัวร์ปรับอากาศสองชั้น
พยายามหนีตายออกมานอกรถด้วยความทุลักทุเล
หลังประสบอุบัติเหตุพุ่งชนกำแพง

ตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว

เร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสิบเก้าคนออกมานอกรถ
ไม่นานก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง

สอบสวนนายแดงเหขุนทศอายุ สี่สิบห้า ปี

พาลูกทัวร์ สิบเก้า คนไปเที่ยวที่บ่อนกาซิโนฝั่งปลอยเป็ด

และแวะซื้อของที่ตลาดโรงเกลือ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถบรรทุกสินค้า
แซงขึ้นมาด้านขวาแต่ไม่พ้น
ท้ายรถบรรทุกสะบัดมาชนหน้ารถทัวร์จนเสียหลักข้ามเกาะกลางถนน
ชนกำแพงและบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ของหลานชายนายสนอเทียนทองนักการเมืองชื่อดัง
กระเป๋ารถทัวร์พุ่งไปกระแทกกับกระจกข้างรถอาการสาหัส
ส่วนลูกทัวร์คนอื่นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ในนักท่องเที่ยวบอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังนั่งหลับ
รู้สึกตัวอีกครั้งก็เกิดอุบัติเหตุแล้ว
และมีรอยขีดขวนที่จมูกเล็กน้อยเท่านั้น

หรือวัดไอ้ไข่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อ๋อมาโรงเกลือ มาซื้อของโรงเกลืออืม แล้วนั่งนั่งนั่งตรงไหนครับตอนนั้น ไม่ไม่ นั่งอยู่ข้างหลังนี่ เป็นบุญของหนูเมื่อกี้ไม่เป็นเลย ทุกวันฉุกเลย ทุกวันรถวิ่งทุกวัน

ไหม อยู่ในรถน่ะ ไม่ไม่ป้าน่ะของป้าน่ะมี
ไม่ได้แขวนแต่ว่าไว้ในกระเป๋าพกไปทุกวันรูปพ่อรูปแม่ แล้วก็ไข่วัดเจดีย์รู้จักไหม หลวงพ่อไข่วัดเจดีย์ ไข่ ไข่เจดีย์อะ
แม้ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะปลอดภัย
ก็จะสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง

ทับคนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์

ที่มีรถบรรทุกวิ่งเข้าออก ข้างทางพบรถบรรทุกหกล้อพลิกตะแคงอยู่ และทับร่างของนางมยุรีชัยขันเมืองอายุ ห้าสิบสอง ปีเอาไว้ นายประวิง
ขันเมืองอายุห้าสิบแปดปีคนขับรถบรรทุกที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเล่าว่า
ตนเองกับภรรยารับจ้างถมดินตามหมู่บ้านต่าง
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปบรรทุกดิน
โดยมีนางมยุรีภรรยาและหลานชายนั่งรถมาด้วย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมีการฉีดน้ำกันฝุ่นฟุ้งกระจาย
ทำให้ถนนลื่นรถจึงเสียหลักหมุนตกลงข้างทาง
ภรรยากระเด็นออกมานอกรถแล้วถูกทับเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮยกรถบรรทุกขึ้นมา
จึงสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้สำเร็จ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นเด็กชายวัยขวบเศษ
มีบาดแผลตามใบหน้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสายปลวกแดงหนองใหญ่
ในพื้นที่ตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
แต่แล้วก็มีรถหกล้อสำหรับบรรทุกหมูที่ขับอยู่เลนซ้ายเลี้ยวตัดหน้า
ทำให้รถกระบะพุ่งชนท้ายอย่างจัง
กุ้งสดที่บรรทุกมาท้ายกระบะกระเด็นตกเกลื่อนถนน
ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถกระบะพังยับเยิน
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นายสมคิดงามขำวัย สี่สิบสอง ปี
คนขับรถกระบะเปิดเผยว่ากำลังมาทุกกุ้งสดไปส่งให้แม่ค้าที่ปลวกแดง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเนิน
มีรถบรรทุกหกล้อขนหมูขับอยู่เลนซ้ายได้เลี้ยวตัดหน้าจึงพุ่งชนอย่างจัง
หลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกหกล้อจอดรถทิ้งไว้ใกล้กับแผงรับซื้อสับปะรด
แต่คนขับหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ประสานรถดับเพลิงทำความสะอาดถนน
เลื่อนย้ายรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
และเตรียมติดตามตัวคนขับรถบรรทุกมาดำเนินคดีตามกฎหมาย